อย่างล่าสุดค่ะดีเจจ๋านะคะนัทถาวีรนุชค่ะ
ก็มีอีกหนึ่งธุรกิจต้องเรียกเธอว่าเท่าแก่นี้ได้แล้ว
ตอนนี้ค่ะลงทุนลงแรงนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ
ชนิดที่เรียกได้ว่าเธอขอทุบกระปุกนะ
ทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะและงานนี้นะคะ
ก็ยังได้กำลังใจดีจากหวานใจคุณตุ๊ธนานันที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้จ๋าเองก็บอกว่าเรื่องหัวใจเนี่ยไม่อยากพูดอะไรมากนะ
อย่างราบรื่นดีขอโฟกัสแค่เรื่องธุรกิจเป็นหลักก่อนดีกว่าค่ะ

ทำทุกอย่างค่ะยกเว้นไปห่อแพ็คเกจ
อัปเดตเรื่องความรักนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ say yes หรือยังหรือว่า
เรื่อยจ๋าตอนนี้จ๋าแบบมุ่งมั่นทำสิ่งนี้ก่อน
แล้วก็ความรักก็คือถ้ามันดีเรื่อยก็ดีไปเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงสร้างตัวค่ะสร้างไปเรื่อยก่อนค่ะ

เขาซัพพอร์ตไหมคะเกี่ยวกับงานธุรกิจ

ใช่แล้วค่ะลงทุนลงแรงเองเหลืออย่างเดียวไม่ได้ไปห่อแพ็คเกจนะคะ
หน้าที่แล้วน่าจะลองห่อดูด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้เธอคนนี้ด้วยนะคะสำหรับธุรกิจใหม่ค่ะคุณผู้ชม